รัฐบาลของสหรัฐรวมทั้งญี่ปุ่น
มีการออกมาตรการคว่ำบาดเกาหลีเหนือเพิ่มเติมครับ
เป็นการตอบโต้ที่เกาหลีเหนือมีการยิงขี่ปนาวุธ

ญี่ปุ่นออกมาตรการคว่ำบาดเกาหลีเหนือชุดใหม่
เป็นการตอบโต้ที่รัฐบาลเกาหลีเหนือยิงจรวดส่งดาวเทียม
รอบใหม่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ
ญี่ปุ่นมองว่าการกระทำดังกล่าวถือว่าเป็นการคุกคามความมั่นคงของภูมิภาค
และเป็นภัยต่อความมั่นคงของญี่ปุ่น
ซึ่งแม้ว่าเกาหลีเหนือจะยืนยันว่าการส่งดาวเทียมครั้งนี้
เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาวิทยาศาสตร์และสำรวจทรัพยากรโลก
แต่นานาประเทศก็ยังคงมองว่าเป็นเพียงข้ออ้างในการทดสอบขี่ปนาวุฒิ
ที่อาจจะสามารถให้ส่งหัวรบนิวเคลียร์ได้นะครับ
โดยมาตรการคว่ำบาดเกาหลีเหนือชุดล่าสุด
ของญี่ปุ่นนั้นจะครอบคลุมเรื่องของการห้ามเรือของเกาหลีเหนือเข้าไปเทียบท่าเรือที่ญี่ปุ่น
แม้ว่าเรือลำนั้นจะมีจุดหมายด้านมนุษยธรรมแล้วก็ห้ามชาวเกาหลีเหนือเข้าประเทศ
พร้อมกับเพิ่มความเข้มงวดสำหรับประชาชนที่ต้องการโอนเงินไปยังเกาหลีเหนือด้วยครับ
เช่นเดียวกันกับรัฐบาลของสหรัฐที่ล่าสุดนั้นวุฒิสภาของสหรัฐมีมติเอกฉันท์ให้เพิ่มมาตรการคว่ำบาตรเกาหลีเหนือด้วยนะครับ
ด้วยการลงโทษและคว่ำบาตรบุคคลหรือนิติบุคคลใดๆ ที่ให้การสนับสนุนเกาหลีเหนือในการละเมิดสิทธิมนุษยชน
หรือมีส่วนเกี่ยวข้องในการส่งอาวุธให้กับเกาหลีเหนือ
ซึ่งหากว่ารัฐบาลสหรัฐตรวจสอบบุคคลใดๆว่าพบว่ามีการให้การสนับสนุนเกาหลีเหนือลักษณะดังกล่าว
บุคคลนั้นจะต้องถูกอายัดทรัพย์และก็ยกเลิกวีซ่าเป็นต้นครับ